จับ สาม นักมวยไทยเซ็นสัญญาเข้าสังกัดนะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ
และสองพี่น้องตระกูลปินโตอองตัวและลีโอ
ดีกรีนักมวยไทยอันดับหนึ่งเป็นนักชกในสังกัดไปก่อนแล้ว
และเตรียมขึ้นชกล้างตากับแชมป์โลกรุ่นไร้เวท
โรบินแฟนลุสมาเล่นเจ้าของฉายาโปเกอร์เฟส
วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้
สำหรับรายการนี้นะครับแสนชัยนักชกวัย สามสิบห้า ปีของไทย
ซึ่งมีประสบการณ์ในเวทีระดับโลกมากมาย
จะขึ้นชกเป็นคู่เอกพบกับแอดดี้เนสลิมาเน่
นักชกดาวรุ่งจากฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปี
ส่วนคู่ชกของสองพี่น้องรูปหล่อตระกูลปินโต้นะครับ

โดยแฟนมวยที่สนใจสามารถชมการถ่ายทอดสด
ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ